เรื่องของหญิงชราท่านนี้ค่ะอายุเจ็ดสิบปีอยู่บ้านคนเดียวค่ะ
ญาติก็โทรมาหาปรากฏว่าติดต่อไม่ได้สามวัน
ก็เลยตัดสินใจนะคะขับรถจากต่างจังหวัดมาดูปรากฏพบว่าเสียชีวิตแล้ว
น้องหมาไว้สามสิบกว่าตัวในบ้านหลังนี้ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่คือสถานที่เกิดเหตุนะคะ
กู้ภัยตำรวจสภเขลางนครลำปางไปตรวจสอบบ้านหลังนี้ที่ตำบลพระบาทที่ลำปางค่ะ
ได้รับแจ้งบอกมีผู้เสียชีวิตในบ้านหลังนี้เป็นหญิงอายุเจ็ดสิบปีสภาพศพ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวันนะคะ
ก็ชนสูตรเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายหรือบาดแผล
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตจากโรคประจำตัวค่ะ
ญาติให้การกับตำรวจบอกว่าอยู่ต่างจังหวัดแล้วผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ในบ้านหลังนี้คนเดียว
สุนัขไว้ด้วยประมาณสามสิบตัวสามวันที่แล้วโทรมาหาแต่ไม่มีใครรับ
ก็เลยตัดสินใจเดินทางมาดูเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็พบว่าเสียชีวิตแล้วนะคะ
ก่อนหน้าที่เธอจะเสียชีวิตเนี่ยได้สั่งเสียกับญาติญาติเอาไว้ว่าถ้าตนเองเป็นอะไรไป
ให้เอาสุนัขที่เลี้ยงไว้ทั้งหมดไป ถวายเจ้าอาวาสวัดเวลุวนารามที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
ซึ่งเจ้าอาวาสก็มาทำพิธีสวดถอนวิญญาณให้ตามพิธีกรรมศาสนาแล้วก็บอกว่า
จะย้ายสุนัขทั้งหมดไปที่วัดตามเจตนารมณ์สุดท้ายของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ซึ่งขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมทางเจ้าอาวาสก็ยังกล่าวด้วยว่าวัดเองเนี่ย
ก็รับเลี้ยงสุนัขจรจัดอยู่แล้วประมาณ สี่ร้อย ตัวนะคะ
ค่าใช้จ่ายก็ต่อเดือนเนี่ยมากกว่า ห้าหมื่น บาท เพราะฉะนั้นตอนนี้รับอุปการะไปอีก สามสิบ ตัว
ก็เรียกว่าต้องการผู้ที่มีจิตศรัทธาเข้าช่วยเหลือทำบุญในส่วนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
สนับสนุนค่าเลี้ยงดูสุนัขเหล่านี้ค่ะ
ก็สามารถติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์ของวัดได้เลยนะคะ
ขออนุญาตให้เบอร์ไว้ก็แล้วกันนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง
ปกติก็มีห้าร้อยตัวท่านก็ต้องรับเพิ่มไปอีกสามสิบตัวนะคะ